ท่านผู้ชมครับหลังจากเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
เรื่องการคืนสู่ธรรมชาติ

นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับที่บริเวณหน้าเสถียรธรรมสถานนะครับ
ย่านรามอินทราเขตบางเขนกรุงเทพ
ในช่วงค่ำวันนี้นี่เองนะครับ
หลังจากทราบข่าวการจากไปอย่างสงบของท่าน
คือวันนี้ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางลูกศิษย์ของแม่ชีสันสนี
วันนี้ทยอยกันเดินทางเข้าไปด้านในเสถียรธรรมสถานนะครับ
แต่ยังไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปนะฮะ
พี่อุช่อพกาวิริยานนท์นะครับพิธีกรชื่อดัง
ซึ่งพี่อุช่อพกาเป็นอาสาสมัครของเสถียรธรรมสถานด้วย
วันนี้ก็ได้ให้ข่าวกับน้องสื่อมวลชน
บอกว่าแม่ชีสันสนีท่านจากไปแล้วจริง
ตามที่มีประกาศของเสถียรธรรมสถาน
โดยขณะนี้ร่างของแม่ชีสันสนียังอยู่ด้านใน

อยู่ระหว่างการหารือของทางคณะลูกศิษย

เรื่องการจัดพิธีศพกันต่อไป
ว่าจะใช้สถานที่ไหนอย่างไร
โดยแม่ชีสันสนีพี่อู๋ชภากาบอกว่า
ป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารตั้งแต่ต้นปีหกศูนย์นะครับ

จนกระทั่งอาการรุนแรงขึ้น
และแม่ชีสันสนีตัดสินใจขอทางแพทย์
ว่าในเมื่อไม่มีทางรักษาให้หาย
ก็อยากจะขอกลับมาพักฟื้นที่เสถียรธรรมสถาน
จะใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ที่เสถียรธรรมสถาน
ซึ่งก็ได้มีการพาแม่ชีสันสนีกลับมาที่นี่เมื่อวานนี้
และท่านได้กลับคืนสู่ธรรมชาติในวันนี้นะครับ
ส่วนความชัดเจนต่างๆจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาครับ ในห้องนั้นเลยนะคะ เมื่อช่วงต้นเดือนเนี่ยค่ะท่านก็ดูอ่อนเพลียมาก ก็เลยมีการให้ท่านไปที่โรงพยาบาลทั้งๆที่หมอไม่ได้นัดนะคะเพื่อที่จะให้หมอตรวจเช็คโดยละเอียดคุณหมอก็เลยตรวจละเอียดแล้วก็พบว่า ทั้งๆที่ให้ยาเนี่ยแต่ว่าขนาดของก้อนมะเร็งเนี่ยมันโตขึ้น แล้วมันโตจนถึงขั้นที่ลุกลามหมอก็ใช้คำว่าเป็นระยะสุดท้าย
ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ก็ต้องเลือกว่าจะอยู่ที่โรงพยาบาล
หรือจะกลับมาที่นี่นะคะ
ทางเราก็เลยตัดสินใจ ทางคณะนะคะก็ตัดสินใจ พาท่านกลับมา
ในวงการบันเทิงก็มีลูกศิษย์อยู่หลายท่านนะครับ

บอกว่าเมื่อมีปัญหาคนมีปัญญาจะเปลี่ยนตัวเองไม่มัวทุกข์

ให้คุณค่ากับคนทุกคนอย่างจริงใจ
เพราะคนทุกคนต่างมีคุณค่าที่ต่างกัน
คำสอนยายจ๋าแม่ชีสันสนีเสถียรสุด

โพสต์ภาพที่ถ่ายกับแม่ชีสันสนี
และภาพลงนามในสมุดเยี่ยม
พร้อมกับมีข้อความแจ้งข่าวว่า
คุณยายคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบ
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีเมื่อเย็นนี้

คุณผู้ชมคะแม่ชีสันสนีเสียรสุดนะคะ
ท่านนามสกุลเดิมคือปัญญสิรินะคะ
เป็นชาวบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอุทิยา

เป็นลูกสาวคนเล็กของพี่น้องสองคน
เติบโตมาท่ามกลางญาติพี่น้องผู้หญิงล้วนค่ะ
ห้า คนนะคะ ตอนอายุ สิบห้า ปีชีวิตเปลี่ยนไป

ทำให้ตัดสินใจเข้ากรุงเทพเพื่อมาเรียนต่อในระดับปริญญาตรี
แล้วก็ได้เข้าสู่วงการนางแบบค่ะ

ควบรางวัลนางงามบุคลิกภาพ
แล้วก็เป็นคนที่โดดเด่นในสังคมนะคะ
ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อย
เป็น พี อาร์ สถานออกกำลังกาย
และเสริมความงามครบวงจรและเป็นนางแบบด้วยค่ะ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สละทางโลก
บวชชีที่วัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตร
โดยมีพระครูภาวนาพิธานเป็นพระอุปัชชา
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานค่ะ
จากนั้นตลอดเวลากว่าสามสิบปี
เถียรธรรมสถานมีโครงการต่างเพื่อครอบครัว
ตั้งแต่เด็กที่เป็นทารกในคันตลอด
จนเรื่องของการธรรมชาติบำบัดนะคะ
เยียวยาผู้ป่วยระยะสุดท้ายด้วย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก่อตั้งสาวิกาสิกขาลัย
มหาวิทยาลัยธรรมะเพื่อเยียวยาสังคม
มุ่งหวังส่งเสริมให้คนเป็นอริยชน
รู้จักการใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต
โดยจัดกระบวนการศึกษาเรียนรู้

ในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อตั้งธรรมาสม
ที่มีนวัตกรรมแห่งการช่วยคนทุกช่วงวัย

เจ็บอย่างไม่หวั่นกลัวต่ออันตราย
และยอมรับการจากพรากจากสิ่งที่รัก
นอกจากนี้นะคะได้จัดตั้งกองทุนเสถียรธรรม
เพื่อเผยแผ่ธรรมะแก่เพื่อนมนุษย์ค่ะ
ชีสันสนีท่านป่วยเป็นโรคมะเร็ง

ก็รักษาจนสามารถควบคุมอาการของโรคได้

ตรวจพบก้อนเนื้ออีกนะคะ
ท่านก็เข้ารับการรักษาเพิ่มเติม
ที่โรงพยาบาลสิริราชปิยมหาราชการุณ
แต่เนื่องจากท่านยังทำงานอย่างหนักนะคะ

ในที่สุดแพทย์ตรวจพบว่ามะเร็งเข้าสู่ระยะลุกลาม

เสถียรธรรมสถานก็เลยเลือกให้ท่านเข้าสู่กระบวนการดูแลรักษา
แบบประคับประคองตามเจตนารมณ์ของท่านน่ะนะคะ
ภายใต้ความเห็นชอบของคณะแพทย์
ก็เลยพาท่านกลับไปที่เสถียรธรรมสถานในวันที่หกธันวาคม

ท่านก็คืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบในวันนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับถ้าเราย้อนไป
ตอนนั้นเนี่ยแม่ชีสันสนีท่านก็ทราบแล้วล่ะว่าท่านเป็นมะเร็งนะฮะ
ชีสันสนีเคยให้สัมภาษณ์ในรายการ

ทางไทยรัฐทีวีเนี่ยฮะ
วันขึ้นปีใหม่หนึ่งมกราคมสองพัน
เกี่ยวกับเรื่องธรรมะเยียวยามะเร็งนะฮะ ค่ะ

คือการเจ็บป่วยเนี่ยเป็นประตูที่เข้ามาเปิดมา
แล้วเจอแบบจังงังเลยอะ
พอตรวจวันแรกพบเลย
ทั้งๆที่เราก็แข็งแรงดีอยู่
คุณแม่ก็มีพลังในการทำงานมากนะ

คือแบบใจมันนำมากเลย
คือมันอาจจะป่วยอยู่แต่ว่ามันไม่เจ็บ

มันถึงขั้นเจ็บนะลูกมันเจ็บ

แสดงว่าคุณแม่ก็ประมาทไปใช่ไหม

แต่เราเนี่ยปล่อยให้มันกระจาย
ปล่อยให้มันโตจนไป

ไปเบียดไอ้ลิ้นปี่เรา

มันเหมือนมันเกิดการแตก

หมอก็พูดภาษาหมอเลย

คือสถานที่ตรวจนะมันก็จะบอกนะ

ทีนี้ในกรณีนี้คุณแม่ก็พูดกับคุณหมอ
ว่าคุณหมอคุณแม่เนี่ย
คือรับรู้นะว่ามันเป็นเรื่องนี้นะ

แต่คุณแม่เนี่ยมีทางออกของคุณแม่ด้วย

ของคุณแม่เนี่ยยังผ่าตัดไม่ได้
ทำอย่างอื่นไม่ได้ให้ลองยาตัวนี้ไปก่อน
เพราะก้อนมันใหญ่

คือซี่โครงคุณแม่เนี่ย ถ้าผ่าแล้ว ค่ะ

แล้วกระเพาะมันก็เป็นอวัยวะที่มันมี

มันไม่เป็นผลดีเพราะฉะนั้นไม่ผ่าตัด

ซึ่งจริงแล้วตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ได้เตรียมตัวของคุณแม่

อีกเจ็ดวันไปฟังผลพอคุณแม่รู้ว่า

คุณแม่ก็ปรับการกินก่อน

เพื่อให้แผลมันหยุดให้ได้เร็วที่สุด นี่แหละคือสิ่งที่คุณแม่ปรับกรอบกันขึ้นมาเป็นการรักษา ค่ะ

หนึ่งลมหายใจแห่งสติอาบลดร่างกายของเรา
และในหนึ่งลมหายใจนั้นเนี่ยเราได้เยียวยากระเพาะหรือแผลของเราด้วย
มันกลับมาที่ตัวที่มันเป็นจริง
ทุกทีเราว่าอาบรดร่างกายเราก็อาบรดร่างกายจริงไหม

แต่คราวนี้มันเป็นแผลและเจ็บอยู่ตรงไหนมันก็โฟกัสไปที่ตรงนั้น
ถ้าหนึ่งลมหายใจเนี่ย อาบรด กระเพาะของคุณแม่ด้วย
ความรู้สึกของคุณแม่ที่มีต่อการเจ็บป่วยตรงกระเพาะเนี่ยมันอ่อนโยนมากเลย

คุณแม่คิดว่าถ้าใครสู้กับมะเร็งคุณก็แพ้มะเร็งแหละ
เพราะมันเป็นอัตตาของคุณ แต่ถ้าคุณเรียนรู้กับมะเร็งอย่างอ่อนโยน
เราทำกุศลเราหายใจอย่างเป็นกุศล เซลล์ร่างกายของเราเป็นกุศล
มะเร็งเป็นเซลล์ในร่างกายของเราก็เป็นกุศลด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำกุศลผลของกุศลเราเรียกว่ากุศลวิบากกรรม
มันก็ปรากฏขึ้นด้วย มันให้คุณเลยลูก
นี่ไงการเยียวยาที่เราอยู่กับสิ่งที่เจ็บป่วยอย่างรู้ว่าเจ็บ
แต่ไม่โกรธที่เจ็บไม่กลัวที่เจ็บ
คุณแม่เป็นมะเร็งแต่คุณแม่ไม่กลัวที่คุณแม่เป็นมะเร็ง
แค่คุณแม่สื่อสารกับมะเร็งของคุณแม่อย่างมีสติได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังแถลงข่าวจากทางเสถียรธรรมสถานอีกครั้งนะครับ
เวลาสิบนาฬิกานะฮะ ค่ะคุณผู้ชม